มาต่อกันที่อีกหนึ่งสาวคนนี้กันบ้างดีกว่า
ข่าวด้านลบก็โอ้โหถาโถมมาเหมือนกันช่วงนี้นะครับ
ต้องทำบุญหน่อยเด้อเขาบอกว่าแต้วหรือเปล่าที่เป็นนางเอกหนีกองเพื่อไปรับงานอีเวนต์
เพราะว่าช่วงนี้เขารับงานอีเวนต์บ่อยใช่ไหมคะก็เลยมีข่าวเมาส์อะไรแบบนี้เข้ามาให้รำคาญใจนะคะ
แต้วก็มีคำตอบแบบสวยๆตามสไตล์นางเอกนะคุณว่ายังไงอะเดี๋ยวไปฟังแต้วเลยค่ะ
นางเอกหน้าหวานหนีไม่ไม่ ไม่ค่ะก็ไม่หนีไม่เคยหนีถ้าจะไปก็บอกกันดีๆเพราะเรารู้สึกว่ามันทำให้หลายฝ่ายเสียงานอะไรอย่างเงี้ย
มันแบบอุ๊ยเราทำงานตรงนี้มาตั้งเป็นสิบปีแล้วเนอะเราก็น่าจะแบบต้องรู้ว่าอะไรมันเป็นแบบมารยาทในการทำงาน
แต่ตัวเราไม่มีซีเรียสใช่ไหมคะเวลาที่โดนยกเข้าไป
ก็ถามก็ตอบก็ใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่
เกี่ยวไหมคะเพราะว่าเราก็ออกอีเวนต์เยอะเหมือนกัน ก็
ก็ยังดีที่เราแบบเป็นหนึ่งในคนที่มีอีเวนต์เยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบ หนีกองไม่มีไม่ใช่ค่ะ อืมจ
นางเอกหน้าหวานเนี่ยก็มีหลายคนที่หน้าหวานอยู่เหมือนกันนะคะ
แต่เอาเป็นว่าแต้วนัทพรเนี่ยเธอปฏิเสธชัดเจนเสียงแจ๋วเลยไม่ใช่เธออย่างแน่นอน
แต่ก็ยังรู้สึกดีที่ถือว่าเป็นนางเอกที่มีงานอีเวนต์เยอะนะคะ
คือต้องบอกว่างานอีเวนต์เนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยเขารับทีเขารับกันเยอะนะคุณค่าตัวเนี่ยมันอาจจะเยอะ
คือบางคนเขาเมาส์มอยกันไงว่ากองละครเนี่ยกว่าจะถ่ายเสร็จสามเดือนหกเดือน

เพราะฉะนั้นอีเวนต์ออกทีนึงเนี่ยเผลอได้เท่าละครเรื่องหนึ่ง
ใช่ออกแป๊บเดียวเอง สามสี่ ชั่วโมงได้แล้วเงินเป็นก้อน
ข่าวเมาส์ด้านลบแบบนี้ไม่ใช่แต้วนัทพรนะจ๊ะ